ไปที่ร้อยเอ็ดไปดูเรื่องของสามีภรรยาคู่นี้ที่จบลงด้วยชีวิตค่ะ
สองสามีภรรยาเนี่ยเลิกกันไปหลายเดือนแล้วนะคะ
ภรรยาก็มาเปิดร้านหมูกระทะ แต่ว่าสามีเนี่ยยังตามหึงหวงนะคะ ครับ
ตามมาที่ร้านหมูกระทะแล้วก็มีปากเสียงกันจนสุดท้ายเนี่ย
เอาปืนยิงภรรยาเสียชีวิตคาที่ค่ะนี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดที่จับภาพเหตุการณ์นี้ไว้ได้
ตอนที่ฝ่ายอดีตสามีเนี่ยมาที่ร้านนี้ นะคะ แล้วก็ เข้าไป เนี่ยค่ะฮะ โอ้โอ้ ชักปืนแล้ว
ยิงภรรยาเก่าเสียชีวิตทั้งๆที่เธอเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นว่าเธอพนมมือ
ขอชีวิตนะคะร้องขอชีวิตแล้วพยายามเดินหลบนะคะหลบซ้ายหลบขวาอยู่หลัง
ไปซ่อนอยู่ข้างหลังญาติอะนะคะแต่ว่าอดีตสามีก็ยิงเธอล้มลงต่อหน้าต่อตา
คือพอล้มไปแล้วเนี่ย ยังลงไปคล่อมร่างแล้วก็ยิงซ้ำอีกสองนัดด้วย
นี่คือก่อเหตุเสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ เดินออกจากร้านไปนะคะ
คนในร้านไม่มีใครอยู่แล้วค่ะนะคะเพราะว่ากลัวนะคะ
เนื่องจากว่าเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนก็คือภรรยาของเขานั่นเองนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านซึ่งเปิดเป็นร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ค่ะ
บ้านดงแดงอำเภอจตุรพักษ์จังหวัดร้อยเอ็ด
ผู้เสียชีวิตคือนางวิพาดาตันโหนะคะอายุสามสิบเก้าปี
ถูกยิงศีรษะทะลุท้ายทอยหนึ่งนัดยิงแก้มทะลุท้ายทอยหนึ่งนัด
ลำคอหนึ่งนัดเสียชีวิตจมกองเลือดนะคะ
อยู่ที่พื้นปูนหน้าโต๊ะแคชเชียร์ คนก่อเหตุคือนายอนุสรบุญมาก
อายุสามสิบแปดปีหรือนายทอมมี่ซึ่งเป็นอดีตสามี
ก่อเหตุเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีเข้าตัวอำเภอจตุรพักษ์พิมาร
ครับ ทั้งสองคนนี้เนี่ยค่ะเป็นสามีภรรยาอยู่กินกันมาได้ประมาณหนึ่งปี
แล้วแยกทางกันเมื่อสามเดือนที่แล้วฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นม่ายมีลูกติดสองคน
แล้วก็เปิดกิจการหมูกระทะแล้วทั้งสองคนก็มีปากเสียงกันอยู่บ่อย
เพราะว่านายทอมมี่เนี่ยมักจะหึงหวงผู้ตายเพราะว่าเป็นคนหน้าตาดี
เวลาลูกค้ามากินหมูกระทะก็มีการพูดหยอกล้อกันก็เกิดความหึงหวงนะคะ
แต่ว่าเลิกกันไปแล้วนะคะก่อนเกิดเหตุก็ทะเลาะกันอีกนะคะ
นายทอมมี่เนี่ยกระชากคอเสื้อผู้ตายผู้ตายไม่พอใจก็โทรไปบอก
ญาติที่เป็นตำรวจบอกให้มาที่ร้านด่วนพอนายทอมมี่ได้ยินก็ยิ่งไม่พอใจนะคะ
เอาเหล้าขาวมานั่งดื่มแล้วก็เอาปืนมาข่มขู่ผู้ตายเนี่ยเห็นปืนก็วิ่งไปซ่อนหลังญาติ
แล้วจู่นายทอมมี่ก็เจาะยิงผู้ตายห้านัดจนเสียชีวิตค่ะ
วันนี้ทีมข่าวลงไปติดตามความคืบหน้านะคะไปสอบถามคนที่ผู้ตายโทรหาก่อนถูกยิง
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายโทรมาปรึกษาว่านายทอมมี่อดีตสามีเมาอารวาสทำลายข้าวของในร้าน
แต่ไม่กล้าแจ้งตำรวจกลัวว่าเดี๋ยวพอรู้ก็จะบุกมาทำร้ายอีก
เพื่อนก็เลยแนะนำให้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาไกล่เกลี่ย

วางหูไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
ก็ทราบข่าวว่าผู้ตายถูกอดีตสามียิงจนเสียชีวิตค่ะ
ขณะที่เพื่อนบ้านนะคะเล่าบอกว่า
ก็น่าจะเป็นเหตุหึงหวงกัน

เพราะว่านายทอมมี่กลัวว่าจะย้อนกลับมาอีก
ตำรวจเองก็ยังจับตัวไม่ได้ด้วยค่ะ
ขณะที่ตำรวจรวบรวมหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด

ตอนนี้อนุมัติศาลออกหมายจับแล้วค่ะ
ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง